เคยเล่าข่าวไปแล้วว่าโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควาย
เขาจะออกจากระบบประกันสังคมในปีหน้าปี สองพันห้า
ดังนั้นผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายเนี่ย
ต้องไปเปลี่ยนโรงพยาบาลก็มีอยู่สักประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น คน
ต้องไปแจ้งเปลี่ยนนะคะไปเลือกโรงพยาบาลใหม่
ต้องไปภายในสิ้นเดือนนี้นะคะไปได้สามที่
ไปที่ฝ่ายบุคคลของที่ทำงานของเราไปเลือกใหม่ไปแจ้งใหม่
หรือจะไปที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านก็ได้
หรือจะไปที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลสะพานควายก็ได้
นะคะนายโกวิทสัจวิเศษเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.
บอกว่าตอนนี้สปสทำหนังสือชี้แจงไปยังผู้ประกันตน
พร้อมแจ้งรายชื่อโรงพยาบาลแห่งใหม่แล้วนะคะ
ส่งเรื่องไปยังบริษัทสถานประกอบการต่าง
เพื่อให้แจ้งลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสอง
และผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า
ที่มีบัตรรับรองสิทธิ์รักษาพยาบาล
ในโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหนโยธินสะพานควาย
ซึ่งมีอยู่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน
ให้ไปแจ้งความจำนงเลือกโรงพยาบาลแห่งใหม่
ตั้งแต่วันนี้นะคะต่อเนื่องไปจนถึงสามสิบกันยายนนี้

เนื่องจากว่าสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลกับทางโรงพยาบาลเปาโล
ก็จะหมดลงหลังจากเปาโลเขายกเลิกสัญญา
มีผล สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
นายโกวิทบอกว่าผู้ประกันตนทั้งแสนสามหมื่นคน
ต้องไปแจ้งความจำนงเลือกโรงพยาบาลแห่งใหม่

สามารถเลือกโรงพยาบาลรัฐ
หรือโรงพยาบาลเอกชนที่เป็นคู่สัญญากับสปส.
ซึ่งในกรุงเทพมีอยู่ สามสิบหก แห่ง
ปริมณฑล สามสิบสอง แห่ง รวมทั้งหมด หกสิบแปด แห่ง
สามารถไปแจ้งความจำนงได้นะคะที่ฝ่ายบุคคลของสถานประกอบการ
สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านหรือใกล้ที่ทำงาน
หรือไปยื่นที่โรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลพหลโยธินสะพานควายได้
ก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาราชการนะคะ
สปสก็ตั้งหน่วยบริการเพื่อคอยช่วยเหลือประสานงาน

ยกตัวอย่างโรงพยาบาลที่สามารถเลือกใหม่ได้
คุณผู้ชมเช่นโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
บางไผ่ บางมด แพทย์ปัญญา บางนาหนึ่ง
เพชรเวศเกษมราชบางแคมเหศักดิ์
เปาโลเมโมเรียลโชคชัยก็ได้นะคะ
หรือว่าโรงพยาบาลลาดพร้าวพระรามสอง
เกษมราชประชาชื่นยันฮีหัวเฉียว
แต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเขารับได้ไม่ทั้งหมด
แต่ละโรงพยาบาลเขาจะมีโคต้าของเขา

ก็รีบไปเลือกกันไว้นะคะ